ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สุราธานีกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ราชธานีรับแจ้งเหตุจากโรงพยาบาลสุราชธานี บอกว่ามีคนป่วยนะ
คนป่วยใช้มีดแทงผู้ป่วยด้วยกันเอง ค่ะในห้องผู้ป่วยปลอดเชื้อ
โอ้โหใครจะไปคิดว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นค่ะนะครับ
ก็เป็นตึกผู้ป่วยในอายุรกรรมชายนะครับห้องผู้ป่วยปลอดเชื้อ
คนบาดเจ็บชื่อว่านายทัชกรสมุทรสิงอายุสี่สิบหกปีนะครับ
ถูกแทงเข้าที่ด้านหลังด้วยของมีคม
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำจากห้องปลอดเชื้อเข้าห้องฉุกเฉินฮะเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บ
ส่วนผู้ก่อเหตุเป็นผู้ป่วยเหมือนกันเป็นพระนะครับ
ชื่อพระมนูลนันตมาศอายุเจ็ดสิบสามปีอายุท่านก็ไม่ใช่น้อยแล้วล่ะ
เป็นพระลูกวัดวัดบางขยารามนะฮะ
จากการสอบสวนทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุพระมนูลพร้อมกับผู้ป่วยอีกคนนึง
นอนอยู่ในห้องปลอดเชื้อด้วยกันสองคน
ระหว่างนั้นนายทัชกรเป็นผู้ป่วยใหม่ก็เข้ามานอนอยู่ที่เตียงข้าง
นายทัชกรก็นอนหันข้างนะครับนอนหันข้างให้ไปสักประมาณครึ่งชั่วโมง
อยู่พระมนูลไปคว้ามีดพับจากในย่ามแทงเข้าที่ข้างหลังของนายทัชกรสองแผลนะฮะ
เนี่ย เขาก็นอนหันข้าง ก็ไม่ทันเห็นไม่ทันระวังตัว
จากนั้นนายทัชกรคนเจ็บก็ร้องเสียงดังแล้วก็วิ่งออกจากเตียงนะฮะออกจากห้องปลอดเชื้อ
ไปหาเจ้าหน้าที่ให้ช่วยเหลือ แล้วเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้น
ก่อนจะช่วยกันควบคุมตัวมือแทงก็คือพระมนูลผู้ป่วยอีกคนนึงนั่นแหละ

อาการของนายทัชกรคนเจ็บนะครับตอนนี้อาการก็ปลอดภัยแล้วนะครับ
พระมนูลผู้ก่อเหตุทางโรงพยาบาลสุราชธานี
ส่งต่อไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสวนสรานรมนะครับ
เพื่อให้ตรวจสอบอาการทางจิตเวท
สพเมืองสุราชธานีเจ้าของคดีตอนนี้
ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับพระมนูลนะครับ
บอกว่าเดี๋ยวต้องรอสอบปากคำผู้บาดเจ็บอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็รอผลการรักษาผลการยืนยันจากแพทย์
เกี่ยวกับอาการทางจิตเวทของพระมนูลด้วย
ทีนี้สาเหตุเบื้องต้นเนี่ยว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ
อยู่ดีไปแทงเขาทำไมอยู่ในห้องคนป่วยด้วยกันแท้
เราไปถามที่วัดบางขยารามไปพบกับท่านเจ้าอาวาสวัดนะครับ
ท่านบอกว่าพระมนูลเนี่ยบวชมาคือบวชมาหลายครั้งนะ
แต่เพิ่งมาจำวัดอยู่ที่วัดนี้ได้เพียงหนึ่งพันศา
ระหว่างจำพรรษาอยู่ก็ป่วยด้วยอาการเจ็บคอเจ็บลิ้น
ต้มยาสมุนไพรมารักษาอาการกันแต่ก็ไม่ดีขึ้น
พาไปโรงพยาบาลสุราชธานีเมื่อหกเดือนก่อน
หมอตรวจวินิจฉัยพบว่าเป็นมะเร็งที่ลิ้นนะฮะ
ก็ต้องรับยามาฉันที่วัด จากนั้นเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา
อาการกำเริบมากต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อย สี่ห้า ครั้งได้นะครับ
ครั้งหลังสุดก็ไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาล
ก่อนเกิดเหตุพระมนูลโทรมาหาเจ้าวาดบอกว่าขอให้มารับกลับวัดหน่อย
เพราะว่ามีคนจะมาทำร้ายยืนอยู่รอบเตียงเลย จะทำร้าย
ทางท่านเจ้าวาดบอกว่าก็ หลวงพ่อก็ใจเย็นนะ หมอยังไม่ให้กลับ
ยังไงอยู่โรงพยาบาลไปก่อน วันเดียวกันนั่นแหละ
ทีนี้โทรมาอีกแต่ไม่ใช่พระมนูลแล้วเป็นโรงพยาบาลโทรมา
บอกท่านเจ้าวาดว่าเนี่ยพระลูกวัดของท่านเจ้าวาดไปแทงคนอื่นจนบาดเจ็บ
ซึ่งสาเหตุคาดว่าอาจจะมาจากฤทธิ์ยารักษามะเร็งก็อาจจะทำให้หลอนได้
คนก็จะมาทำร้ายหลวงตาเนี่ยมาอยู่รอบเตียงหมดแล้วเนี่ย
ด้วยอาการนั้นแหละแกเลยระแวง
หน้านี้นี่ก่อนห้าหกเดือนก่อนที่จะป่วยเป็นมะเร็งมีอาการแบบนี้
ไม่มีเลยครับไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ศึกได้ครับแต่เจ้าวาดอยากรู้เท่านั้นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย

แล้วหมอยังถามซ้ำมาอีกว่าหลวงตาเล่นยาไหม

เพราะหลวงตาอายุเจ็ดสิบสามปีแล้วจะไปเล่นสิ่งเสพติดทำไมจะไปเล่นยาทำไม
นี่แหละคือประเด็นที่เจ้าวาดมันเสียความรู้สึก
แล้วทำไมหมอไม่เช็คย้อนหลังไปแล้วว่ายาตัวใดบ้างที่ให้กับตาหลวงตาไป
แต่นี่เป็นการสันนิษฐานจากทางท่านเจ้าอาวาสนะค่ะ

ใช่ค่ะแต่ ว่าจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ ยมันน่าตกใจนะคะ มันอ่า
คือเขามีเตียงสามเตียงมีพระรูปที่ก่อเหตุมีคนถูกแทง
แล้วมีอีกเตียงหนึ่งที่คนเจ็บเขานอนอยู่
แล้วก็มีญาติเขาอยู่กันเต็มเตียงเลยเขาหลบกันใต้เตียงอยู่เลยนะ
คือตกใจกันหมดเลยอะอยู่ดีแทงกันในห้องพักผู้ป่วยอะ